ที่บอกไว้ว่าตอนนี้คุณสรยุทธ์ยังคงทำหน้าที่สื่ออย่างต่อเนื่อง
แต่คนในวงการสื่อสารมวลชนเองก็ออกมาเคลื่อนไหวกดดันไม่น้อยนะคะคุณรัชพรค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างเมื่อวานนี้เราได้มีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับคุณเทพชัยหย่อง
ก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่าผิดหวังกับการตัดสินใจ
ทั้งของคุณสรยุทธ์เองแล้วก็ทั้งของทางช่อง๓
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับคดีความก็ดีหรือว่าเรื่องของโทษก็ดี
เพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งนายเทพชายองนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แหละค่ะ
บอกว่าถ้าพูดถึงจริยธรรมแล้วก็จัญญาบันสื่อ
พูดถึงยุคของการปฏิรูปสื่อว่าสื่อสามารถดูแลกันเองได้
ไม่ต้องมีกฎหมายมาควบคุมดูแล
แต่กรณีที่เกิดขึ้นทำให้ตั้งคำถามมีคนตั้งคำถามมาเยอะเลยว่า
แบบนี้แล้วสื่อสามารถดูแลกันเองได้จริงหรือไม่นะคะ มัน
ก็ยังทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วคนจะมีความหลังกับสื่อได้อย่างไร
ได้เนี่ยแล้วคนจะมีความหวังกับสื่อได้ยังไง ด้านของนายมานะตรียาภิวัฒน์คณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้า
ก็มองนะคะว่ามติของบอร์ดช่องสามเนี่ย
อยู่บนพื้นฐานของธุรกิจมากเกินไป
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันช่วงนี้เนี่ยทีวีดิจิทัลก็แข่งขันกันอย่างรุนแรง
กลายเป็นว่าลืมมองในเรื่องของจัญญาบันที่วางเอาไว้
รวมถึงความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชน
เพราะว่าการที่ช่องสามทำแบบนี้
เท่ากับเป็นการบ่อนทำลายความเป็นมืออาชีพของตัวเอง
บ่อนทำลายความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของสื่อมวลชน
ซึ่งจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าเราไม่ดูแลกันเองนะครับวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีผู้มีอำนาจ
ไม่ว่าจากรัฐบาลชุดไหนก็ตามเนี่ยก็บอกว่าให้ซ้ายหันขวาหัน

เมื่อไม่มีกรอบจริยธรรมเป็นเครื่องเกาะกำบังแล้ว
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเสรีภาพสื่อเนี่ยมันไม่ได้ขลังเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เพราะเราไม่มีจริยธรรมเราไม่สามารถรับผิดชอบ
กับสิ่งที่เป็นเสรีภาพของเราเองได้
เพราะงั้นเราหันกลับมามองประชาชนเพื่อเรียกร้องว่า
ให้ช่วยกันเป็นเกาะกำบังมันไม่มีแล้วนะครับ
ถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารเนี่ย
ก็จะถูกลดน้อยลง อันนี้จะเป็นปัญหาในระยะยาว

ทั้งในเรื่องของเสรีภาพการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร
อีกหนึ่งความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะมาจากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ประธานชมรมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลค่ะ
ก็ได้พูดในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย
รายการชัดข่าวเที่ยงทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ

คราวนี้แนะนำนะคะบอกว่าในฐานะที่เป็นคนผลักดัน
ให้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาออกหน้าจอครั้งแรกเนี่ย
ขอบอกว่าคุณสรยุทธ์ควรยุติบทบาทหน้าจอด้วยตัวเอง
อย่างสง่างาม ฟังเสียงคุณสุภาพกันค่ะ
ไปอ่านหนังสือที่คุณสรยุทธ์เขียน
เขาเป็นแฟนคลับคุณสรยุทธ์นะครับ
ไปอ่านหนังสือที่คุณสรยุทธ์เขียนเรื่องกรรมกรข่าว
แล้วไปอ่านตอนที่คุณสรยุทธ์เขียนไว้ในหนังสือว่า
คนที่จับเขาออกโทรทัศน์ครั้งแรกเนี่ยชื่อสุภาพคลี่ขจาย
ฉะนั้นในฐานะคนที่มีความผูกพันกันคุ้นเคยกัน
อยากจะตอบว่าเรื่องนี้ต้องตอบในหลักการครับ
ไม่ได้ตอบด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบผูกพันหรือไม่ผูกพัน
แต่ตอบในหลักการ ในหลักการก็คือว่าท่านเคยได้ยินไหมล่ะครับ
เวลาข้าราชการถูกปปชชี้มูล เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนปปชชี้มูลแต่เมื่ออัยการสั่งฟ้องเขาก็หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่นี่ของคุณสรยุทธ์ก็เลยขั้นตอนมาที่ปปชชี้มูล
เลยขั้นตอนที่คุณอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง และมาถึงขั้นตอนที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว
ฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยไม่มีทางเป็นอย่างอื่นหรอกครับ
ต้องหยุดทำหน้าที่เพราะในหน้าที่นั้นเนี่ย มันเป็นเหมือนหน้าที่ของคนสาธารณะด้วย
ก็ตอบตามหลักการแค่นี้ว่า วันหนึ่ง ผมเข้าใจว่าคุณสรยุทธ์ต้องหยุดฮะ
เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์กรทั้งหลาย เครือข่ายของสื่อ องค์กรภาคเอกชน
แล้วถึงจุดนั้น คุณสรยุทธ์ก็ทานไม่อยู่